ล่าสุดที่ทางพรรคก้าวไกลที่กำลังเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ณขณะนี้เนี่ย
ก้าวไกลเนี่ยไปเชิญไปทาบทามได้มาอีกสองเสียงจากพรรคชาติพัฒนากล้า
เขาติดใจกรณีเอาพูดตรงนะขนาดนี้ก็คือคุณกรณ์ จาติกวณิช

คือคนก็ย้อนขุดกลับไปว่าเอ๊ะคุณกรเนี่ยเดินเป่านกหวีดเลยนะ
สมัยกปปศ แล้วก็เคยโหวตให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายก

ไหนบอกว่าจะไม่ร่วมกับพักที่สืบทอดอำนาจพระเด็จการไง
อ้าวด้อมส้มทั้งหลายแฟนคลับของพรรคก้าวไกล

เขาบอกเป็นหัวคะแนนธรรมชาติอะ
คิดเห็นอย่างไรท่านส่งข้อความมาแลกเปลี่ยนกัน

พอผมเข้าไปอ่านเนี่ยบางมุมเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเอาภารกิจหลักก่อน
เรื่องจำนวนเสียงในการโหวตเลือกนายกในรัฐสภา

เดี๋ยวไม่ถึงสามเจ็ดหกใช่ไหม
แต่บางคนก็บอกเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ได้

ถอนมาแค่ว่าเดี๋ยวจะเสนอในส่วนของสอสอเท่านั้น
ดูตัวเลขก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขของรัฐบาล
ณขณะนี้ว่าที่รัฐบาลนะนะ

คุณพิธาเป็นนายกเท่าที่ซาวเสียงมานะฮะ
ผมขอดูแผ่นตัวเลขของจำนวนเสียงของรัฐบาลหน่อยนะครับ
พักร่วมรัฐบาลณขณะนี้นะฮะ
ซึ่งพักก้าวไกลเนี่ยไปรวบรวมเสียงมานะฮะ
เสียงสส๓๑๖คน
มีก้าวไกลนะฮะเพื่อไทยประชาชาติไทยสร้างไทย
มีชาติพัฒนากล้าที่เพิ่มเข้ามาตอนเย็นล่าสุดเลยนะ
ใช่ค่ะ อ่านี่ฮะ เพื่อไทยรวมพลัง

พักเป็นธรรม เสรีรวมไทย แล้วก็อีกสองพรรค อืม ครับ
นี่นะฮะเอาเป็นว่าตอนนี้เขามีสามร้อยสิบหกเสียงแล้ว ค่ะ
ฝั่งของซีกที่ยังไม่เข้าร่วมรัฐบาล
ยังเป็นคั่วรัฐบาลเดิม นะฮะ ค่ะ
นี่เห็นไหมอันนี้จะเข้ามาเพิ่มชาติพัฒนากล้านะครับ
เดี๋ยวย้อนกลับไปดูเมื่อสักครู่นี้หน่อยนะครับ
ซีกคั่วรัฐบาลเดิมเนี่ยจะมีหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เสียงณขณะนี้นะครับ
สวก็อย่างที่ทราบสองร้อยห้าสิบเสียง
ทีนี้พอได้ชาติพัฒนากล้ามาเสริมเป็นสามร้อยสิบหกเนี่ย
ถ้าลบกับสามร้อยเจ็ดสิบหกเท่ากับว่าขาดอีกหกสิบเสียง ใช่
ในการโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกนะครับจะ

จะเติมจากทางภูมิใจไทยเขาก็ประกาศแล้วใช่ไหมฮะ
พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติก้าวไกลก็บอกว่าไม่เอาสองลุงอยู่แล้ว

ชาติไทยพัฒนาคุณท็อปวราวุฒิก็บอกชัดเจนตั้งแต่ต้น
ว่าเขา คงไม่สามารถร่วมด้วยได้

เหลือประชาธิปัตย์ ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม

แต่ก็มีสัญญาณจากประชาธิปัตย์ออกมานะว่าพร้อมจะเป็นฝ่ายค้านอะ
แต่ก็มีข่าวว่ากำลังพิจารณาว่าจะเข้าร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาล

ส่วนเสียงสวเราตรวจสอบมาในวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ฝั่งที่พร้อมโหวต ให้คุณพิธาเป็นนายกนะฮะ
โดยเฉพาะในหลักการสำคัญก็คือ
รวมเสียงข้างมากของสภาผู้แทนได้เกินสองร้อยห้า
นี่นะฮะตัวเลขนะวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
คนแล้วนะฮะสิบหกคนแล้ว
แต่ก้าวไกลต้องการอีกหกสิบนะ

นี่ฮะคนที่สิบห้าที่เช็คได้ล่าสุดนะครับ

ท่านยืนยันเมื่อช่วงเที่ยงวันนี้
คนที่สิบหกล่าสุดเนี่ยช่วงหกโมงเย็นนี่เองนะฮะ

ส่วนที่แสดงจุดยืนชัดเจนว่ายังไงไม่โหวตให้แน่เนี่ย

มีกลุ่มที่งดออกเสียงก็เหมือนเดิม
คือผู้นำเหล่าทัพนะฮะแล้วก็ประหลัดกระทรวงกลาโหม
และประธานวุฒิสภา เจ็ดเสียงตรงนี้นะครับ
เท่ากับว่ายังเหลือสวที่ยังรอคำตอบนะฮะ
ยังไม่ทราบท่าทีของท่านนะขณะนี้คือสองร้อยยี่สิบสี่คน
ดังนั้นทำให้ณเวลานี้พรรคก้าวไกลและพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ
ถ้าเสียงไม่เปลี่ยนนะ
จากที่จะโหวตให้สิบหกคนสิบหกสสเนี่ย
เอาสิบหกไปบวกกับสามร้อยสิบหกนะฮะ
เท่ากับว่าตอนนี้จะมี สามร้อยสามสิบสอง เสียง
ก้าวไกลต้องหาเสียงเพิ่มสนับสนุนในการโหวตคุณพิธาเป็นนายกอีกสี่สิบสี่เสียง
จากสวที่มีอยู่สองร้อยยี่สิบสี่คน

สวที่จะโหวตให้พักที่รวมเสียงข้างมากได้นะครับ
บอกว่าถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ชัดเจนมาก

เพราะคุณพีรศักดิ์เนี่ยบอกว่าจะโหวตให้คุณพิทาเป็นนายก

เนื่องจากได้เสียงมาอย่างขาดลอยเป็นเสียงบริสุทธิ์ของคนรุ่นใหม่
ของพรรคก้าวกล่าย
ตรงนี้คือเราเราตั้งใจโหวตให้คุณพิธาคนเดียว
หรือว่าถ้าใครก็ตามขึ้นมาก็จะโหวตให้เหมือนกัน

พรรคอื่นไปเหมือนกับฉีก

ผมก็ไม่ สนับสนุนเขานะครับอืม
แปลว่าถ้าเป็นคนอื่นจะไม่โหวตให้นอกจากคุณพิธาคนเดียว

คือไม่ใช่แค่ว่าจะโหวตให้พักการเมืองที่รวมเสียงข้างมากในสภาได้นะ
คือจะโหวตให้พิธาลิ้มเจริญรัฐ

สวพีรศักดิ์บอกว่าเรื่องนี้ถูกพูดถึงมากในหมู่สวนะฮะ
เรื่องการจะโหวตหรือไม่โหวตให้กับนายกจากพรรคก้าวไกลเนี่ย
ส่วนตัวเลยขอแสดงจุดยืนเอาไว้ก่อน
และเชื่อว่าจะมีสวพร้อมโหวตให้กับ
พักที่ได้เสียงข้างมากในสภาผู้แทนเนี่ย

คุณพีรศักดิ์บอกอย่างน้อยน่าจะสักสามสิบคน

เห็นสัญญาณการที่เริ่มจะมีการล็อบบี้อะไรกัน
ผมก็เลยต้องรีบ แสดงจุดยืนก่อน
ตอนนี้ก็อย่างต่ำก็น่าจะประมาณสักสามสิบได้นะ

แต่เขาไม่แสดงไม่แสดงจุดยืนให้
เพราะว่ามันก็ต้องอยู่ด้วยกันต่อนะสว
ถ้าเกิดสามสิบจริงเอาอย่างต่ำนะ

หนึ่งในสวนะครับท่านบอกว่าโดยหลักการแล้ว
ไม่ได้ยึดติดว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี

เรารู้แล้วว่าใครได้คะแนนเป็นที่หนึ่งและที่สอง

เพราะฉะนั้นถ้าสอสอพักไหนรวบรวมเสียงข้างมากได้เกินกึ่งหนึ่ง

ว่าจะเป็นพักไหนหรือว่าเป็นพักก้าวไกล
เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะฮะ
ว่าจะมีสวท่านไหนแสดงจุดยืนเพิ่มเติมหรือไม่

นี่เข้าไปดูล่าสุดทวิตติดแฮชแท็ก

พุ่งขึ้นไปหนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันทวิตแล้วนะคะ

ขุดโค้ดคำพูดขุดภาพขุดทุกอย่างของคุณกร

คือความชัดเจนที่ทางก้าวไกลเขาบอกมาว่า
เขาไปเชิญชาติพัฒนากล้ามาร่วมรัฐบาลเนี่ย

เท่านั้นแหละไม่กี่ชั่วโมงเองอะค่ะ
เทรนด์ขึ้นทวิตเตอร์อันดับหนึ่งทันทีเลยนะคะ

คนที่เป็นแฟนคลับเป็นด้อมของก้าวไกล
เป็นคนออกมาแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันเลยบอกว่า
ไม่เห็นด้วยที่จะดึงพักชาติพัฒนากล้ามาเข้าร่วม
ดันแท็กมีกรไม่มีกูขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งทันที
ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือมีการเขียนขึ้นมานะคะ
คอมเมนต์มาไปในทิศทางเดียวกันเลยบอกว่า
เดือนก่อนเลือกตั้งโคตรเหนื่อยช่วยหาเสียงแบบเดินเมาส์ตามบ้านในหมู่บ้าน
โน้มน้าวคนในครอบครัวให้กาก้าวไกลทั้งสองใบ
ไถจอตาแหกทำคอนเทนต์ทะเลาะกับญาติลาขาดเพื่อนอีกฝ่าย
หัวคะแนนธรรมชาติธรรมชาติลงโทษอะดิ
ด่าตัวเองด้วยนะอีโง่ห้าห้าห้าห้า อุ้ยอะไรจะเผ็ด
กูทำอะไรเนี่ยสุดท้ายจับมือกับนั่งร้านพระเด็จการ
แฮชแท็กมีกรไม่มีกู
อีกคนก็บอกถ้าบิ๊กตู่บิ๊กป้อมทำคลอดสว
คนนี้แหละทำคลอดพระเด็จการ
จะดีลใครเข้าร่วมก็ขอให้นึกถึงประชาชนที่เขาแบกสังขารไปเฝ้าหน่วยเลือกตั้ง
แบกไฟแบกกล้องไปถ่างตารอดูการนับคะแนนด้วย
แฮชแท็กมีกรไม่มีกูนี่ขุดคลิปขุดภาพมากันใหญ่เลยนะคะ
บางคนบอกไม่เห็นด้วยมากเพราะก็มี ดี เอ็น เอ ประชาธิปัตย์ไม่น้อย
จุดยืนพักชาติพัฒนากล้าแตกต่างจากก้าวไกลมากๆ
ถ้ากลับคำเตรียมเจอติ่งส้มด่าเช้ายันเย็นได้เลย
อีกคนนึงบอกอย่ามั่นนะอีส้ม
อันนี้คือพูดถึงพักเก้าไกลนะส้มเนี่ยอีส้มเนี่ยอย่ามั่นนะอีส้ม

กูเลือกมาเองกับมือกูด่าถนัดเลย
ไหนบอก สามร้อยเก้า เสียงพอแล้วไง จะเอาให้ถึง ห้าร้อย เลยไหม
งั้นเทียบเชิญประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยไปเลย
บางคนบอกข่าวไทยรัฐทีวีทุ่มนึงบอกไม่รับหลักการด่าพักตัวเองนักเลงพอ
ใครไม่เอาชาติพัฒนากล้าชวนติดแท็กมีกรไม่มีกู
นี่ค่ะเดือดสุด
เอาเป็นว่าทางฝั่งชาติพัฒนากล้าเขาบอกเขาจะแถลงพรุ่งนี้สิบโมง
คุณสุวัสดิลิปตะพันลบประธานพักจะเป็นคนแถลงเอง
ที่สำนักงานพรรคชาติพัฒนากล้านะคะว่าจะเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วม
คืออีกมุมนึงเนี่ยทางคนที่เขาเป็นแฟนคลับของทางก้าวไกลเนี่ย
เขาก็มองว่าควรจะเอาภารกิจหลักไปก่อนใช่ไหม
คือไปไปโหวตเลือกนายกให้ได้ก่อนไหม
เอามาสักเสียงสองเสียงของชาติพัฒนากล้าก็ไม่เป็นอะไรหรอก
คุณกรก็ไม่ได้เป็นสอสอนี่คือมันยังมีมุมนี้อยู่ด้วย

ก้าวไกลออกมาชี้แจงเลยนะคะพรรคก้าวไกลหัตถวิทย์
พรรคก้าวไกลขอน้อมรับคำวิจารณ์จากทุกท่านที่กังวลถึงการที่เราจะมีพรรคชาติพัฒนากล้ามาร่วมรัฐบาล
พรรคขอชี้แจงว่าการพูดคุยกับพรรคชาติพัฒนากล้าเป็นไปบนหลักการว่าพรรคชาติพัฒนากล้าจะโหวตให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์
เพื่อให้จัดตั้งรัฐบาลตามฉันธามติของประชาชนได้
ซึ่งนโยบายและจุดยืนของพรรคก้าวไกลจะเป็นเงื่อนไขหลักในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ก็ชี้แจงไปในทิศทางของด้อมส้มบางคนที่บอกว่า
เออตอนนี้ เอาให้พิธาได้เป็นนายกก่อน
คือ คุณกรจติกะวนิชเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องต้องรอฟังนะครับว่า
คุณกรเนี่ยจะจะแถลงข่าวร่วมกับคุณสุวัสดิ์หรือเปล่า

เพราะว่าคุณกรเป็นหัวหน้าพักกล้าแล้วมารวมกับชาติพัฒนากล้า

เหตุผลจะเป็นอย่างไรหรือจะว่าอย่างไร

บอกว่าคือก็สนับสนุนให้พักที่ได้อันดับหนึ่งไปจัดตั้งรัฐบาลนะนะ
แล้วก็เรื่องของแนวทางการทำงานต่าง
ก็มีนโยบายหลายอย่างที่เห็นด้วยกับก้าวไกล

เป็นดอกจันทร์แล้วเป็นข้อสุดท้ายประโยคสุดท้าย

จะต้องมีการแบบ สนับสนุนเฉพาะพักการเมืองที่
รักษาซึ่งสถาบันของพระมหากษัตริย์อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นคนก็ยังมองว่าเอ๊ะตกลงสื่อความหมายว่าอย่างไร
ท่าทีคือหมายถึงร่วมไม่ร่วมเข้าไม่เข้าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงใช่ไหมคะ
แต่วันนี้เนี่ยก้าวไกลเมื่อเช้าเนี่ย
ไปให้กับพักร่วมที่จะร่วมมือกันจัดตั้งรัฐบาลก่อนแถลงยี่สิบสอง
พฤษภาคมคือวันจันทร์หน้าเนี่ย หลายพรรคการเมืองบอกว่าเห็นร่าง เอ็ม โอ ยู ของทางพรรคก้าวไกลแล้ว วันนี้ผมก็คุยกับทางหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยคุณหญิงสุดารัตน์แล้วก็ท่านเสรีพิสุทธิ์ นะฮะเสรีรวมไทยเนี่ย ค่ะ

แต่จะไปผลักดันในส่วนของสอสอของก้าวไกลในสภา

อาจจะทำให้ทางชาติพัฒนากล้าโดยคุณกรจติกาวนิชอาจจะมองว่า
อย่างนี้ก็เท่ากับว่ารัฐบาลของก้าวไกลเขาไม่ได้ไม่ได้ทำเรื่องหนึ่งหนึ่งสองหรือเปล่า
เจตนารมณ์อาจจะเข้ากันได้หรือเปล่า
มันตรงกับสิ่งที่ได้ปราศัยเอาไว้ช่วงหาเสียงหรือเปล่า
เรื่องของก้าวไกลกับชาติพัฒนากล้า

ผมไม่เห็นด้วยกับการให้พรรคชาติพัฒนากล้ามาร่วมรัฐบาล

นายกรเคยเป่านกหวีดและโหวตให้บิ๊กตู่เป็นนายก
อย่าเอาพิมพ์เสนไปแลกกับเกลือ

ก็โพสต์เอาไว้ไม่ยาว

พร้อมมีภาพประกอบให้เรียบร้อย
ใช่ค่ะมีพร้อมแชร์ว่างี้ดีกว่า
เอ้า ก็เดี๋ยวรอฟังทางชาติพัฒนากล้าแถลงในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับหลังจากแถลงข่าวจับมือกันอีกครั้งไปเมื่อวานนี้
ล่าสุดวันนี้ คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกล
เนื้อหาเป็นภาพกว้างยังไม่ลงรายละเอียดเดี๋ยวต้องคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
ในแง่โครงสร้างและข้อตกลงต่างๆ รวมทั้งวาระสำคัญต่างๆที่จะทำ
โดยให้แต่ละพักเนี่ยส่งกลับมาที่ก้าวไกลแกนนำรัฐบาลภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
แล้วเดี๋ยวจะได้พูดคุยกันว่าเออจะเพิ่มตรงไหนจะแก้อะไรยังไง
ก่อนจะไปแถลงข่าว ยี่สิบสอง พฤษภาคม นัดเวลาแถลงข่าว สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ถามว่าทำไมเป็นเวลานี้ ก้าวไกลบอกถ้าย้อนไป ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพัน
นาฬิกาสามสิบนาที วันนั้นเป็นเวลาที่เกิดรัฐประหาร
โดยคอสชของพลเอกประยุทธ์ คือคิดมาแล้วเนาะ
เลยเอาวันเวลานั้นเลย ขาดแค่สถานที่
นี่ ยี่สิบสอง พฤษภาเข้าหน้าฝนอย่างเป็นทางการด้วยนะคะ

คุณสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพักก้าวไกลนะครับ
ว่าในสี่ปีจะทำอะไรร่วมกันบ้าง
หลังจากนี้พักไหนไม่ปฏิบัติร่วมกัน
การร่วมรัฐบาล ก็จะเป็นไปได้ยาก
แล้วต้องมาพิจารณาในการทำงานร่วมกันอีกครั้ง
เพราะเรื่องนี้พักก้าวไกลเนี่ยบอกไว้ก่อนแล้วว่า
จะไม่เป็นเงื่อนไขในการจัดตั้งรัฐบาลกับพักอื่น
ก้าวไกลจะไปขับเคลื่อนผ่านสอสอของพักก้าวไกล
ในสภาผู้แทนราษดร
ส่งไปให้กับพักร่วมต่างพิจารณานะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเขาจะไปลงลึกกันอีกทีนึง
แต่จะทำอะไรบ้างเนี่ยนี่ฮะตามนี้เลยนะครับ
จะแก้ไขรัฐธรรมนูล จะคืนความยุติธรรมผู้ได้รับผลกระทบจากการรัฐประหาร
จะกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นจะปฏิรูปกองทัพจะยกเลิกผูกขาดอุตสาหกรรมสุรา
อันนี้ก็พวกสุราก้าวหน้าใช่ไหม ใช่ค่ะ
จะทำเรื่องสมรสเท่าเทียมยกเลิกการเกณฑ์ทหาร
ปฏิรูปที่ดินทั้งระบบจะออกกฎหมายนิรโทษกรรม
ยกเว้นคดีคอลลับชั่น และคดีอันตรายถึงชีวิต
จะแก้ปัญหาค่าคลองชีพก็เรื่องของค่าไฟฟ้า

งบฐานศูนย์เหรอคะ?

เขาบอกงบฐานศูนย์เนี่ยคือปกติการจัดงบประมาณประจำปีของกระทรวงต่าง
เขาจะยึดจากรายจ่ายของของงบที่มีในแต่ละปีเดิมอยู่แล้ว

เรามีรายจ่ายเรื่องนั้นเท่านั้นเรื่องนั้นเท่านี้

หรืออย่างมากโดนเกลี่ยกลับมามันก็ได้เท่าเดิม

เพราะฉะนั้นงบฐานศูนย์คือจากนี้ไปทุก

ที่จะเสนองบประจำปีที่จะขอใหม่มาเนี่ย
ให้เริ่มจากฐานศูนย์ว่าคุณจะทำอะไรจากตรงนี้

ผมก็ไม่อาจจะเป็นแบบนี้นะฮะ

สวัสดิการเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุ

นี่นะฮะ หมดหรือยัง

นี่มีสิบสามอย่างนะครับซึ่งแต่ละพักเนี่ยเขาต้อง
ตอบกลับมาในยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมภายใน ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมว่าเออเรื่องไหน ค่ะ

คุณชูศักดิ์สิรินินรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย

จากทางก้าวไกลแล้วนะฮะ

พิจารณาแล้วเห็นว่าเนื้อหาส่วนใหญ่

คือรับหลักการที่จะร่วมรัฐบาลด้วยกัน แล้วรวมนโยบายของแต่ละพรรคมาเป็นนโยบายรัฐบาล
แล้วค่อยมาพูดกันตอนหลังหลังจากจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ได้
ว่าจะลงรายละเอียดอย่างไร ก่อนจะแถลงต่อรัฐสภา
จะดีกว่าที่จะไปแบบใส่ในตอนนี้ว่าอะไรยังไง

การเพิ่มเกี่ยวกับรายละเอียดต่างในตอนหลังด้วยนะครับ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยนะครับ
เพราะสิ่งที่พักเก้าไกลเขียนมาเนี่ยจริงแล้วไม่จำเป็นต้องระบุชัดขนาดนั้น
อย่างเช่นมีข้อนึงเนี่ยคุณหญิงสุดารัฐบอกว่าที่เขาเขียนมาให้นะ
ส่งมานะ จะยกเลิกทุนผูกขาดอุตสาหกรรมสุรา ค่ะ อืม
ควรจะเขียนใหม่ให้กว้างขึ้น ดีกว่าจะไปเจาะจงแบบนั้นไหม อืม
มียกเลิก ทุนผูกขาดอุตสาหกรรมสุรา แล้วถึงเวลาถ้าไปทำในรายละเอียดเนี่ย เออ
มันจะทำแบบไหนยังไงวิธีการต่างๆแล้วอยากให้ชูเรื่องแก้ไขเศรษฐกิจปากท้องให้มันชัดเจนมากขึ้น
เพื่อไทยก็บอกอย่างนั้นเพื่อไทยก็บอกอยากให้ไปชูเรื่องเศรษฐกิจปากท้องเนี่ย
ต้องมาเยอะกว่านี้หน่อย อ่าเพราะตอนนี้ชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนหนักมาก
อยากให้รัฐบาลเข้ามาแก้ไขเรื่องเศรษฐกิจปากท้องโดยเร็วที่สุด
อยากจะเสนอเรื่องของ การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องให้ให้ชัดเจนนะคะ
Wording อ่าอ่าเพราะว่ามันจะดูแค่ไปอย่างเช่น ถ้าสุราเสรีอย่างเดียว
เรานึกถึงคนที่ คนตัวเล็กๆที่เขาทำน้ำทำอาหารทำเครื่องสำอาง
ทำอาหารเสริมขายเนี่ยเขาต้องไปติดล็อกกับออ ยอ
แต่ถ้าใช้ การแขวนกฎหมาย หนึ่งพันสี่ร้อย ฉบับของไทยสร้างไทยเนี่ย
ตรงนี้ทั้งสุราเสรีทั้งคนที่เคยไปติดล็อกกับออ ยอ
มันถูกปลดล็อกได้หมดเลยนะคะ ล่าสุดนะครับ
ทุกผู้ชมครับมีรายงานว่าเนื้อหาใน เอ็ม โอ ยู เริ่มมีพรรคร่วมรัฐบาลไม่เห็นด้วย ในบางประเด็นอย่างชัดเจนขึ้นมา
อย่างเช่นเรื่องการนิรโทษกรรม นะฮะ
แม้ว่าทางก้าวไกลจะมีวงเล็บเอาไว้เนี่ยนะฮะ
อ่าซึ่งเขาก็เหมือนกับถ้าไม่มีไปเลยได้ไหมอย่างเงี้ย
อ่าเดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับว่า
แต่ละพักก็จะส่งกลับมาให้ก้าวไกล ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
แล้วเขาจะไปตบไปเขียนแบบไหนอะไรยังไงต่อ
เมื่อกี้พี่อุ๋ยบอกว่าประชาธิปัตย์มีกระแสข่าวว่า
มีสอสอที่อาจจะเห็นด้วยจะมาร่วมรัฐบาลกับก้าวไกลเหรอคะ?

ใช่ไหมสิบหกสอสออาจจะไปร่วมอะไรอย่างนี้ถูกไหมคะ
บอกว่าสสสิบหกคนของประชาธิปัตย์เนี่ย
เขาจะแหม่เขาจะงูเห่าไปอยู่แบบนู่นเลยนะ

หรือเขาเห็นจากโพสต์ที่คุณอลงกรพลบุตร
รักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์โพสต์เอาไว้ว่า
แล้วบอกมีสสสิบหกเสียงของนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรักษาการเลขาธิการพรรคเนี่ย

อันนั้นคือเมื่อวานมีข่าวเรื่องเลขาธิการพัก
แต่ว่าคุณอลงกรที่เคยโพสต์เนี่ยคือโพสต์เรื่องหลักการเรื่องเสียงข้างมากในสภา

อะวันนี้เขาชี้แจงหมดเลย

คุณชัยชนะเดชเดโชคนนี้เป็นว่าที่สสนครศรีธรรมราช
คนนี้เป็นคนที่ถูกพาดพิงว่าเป็นคีย์แมนในการไปดีลกับก้าวไกล
เขาบอกเลยว่าผมขอบอกเลยว่า
เรื่องที่พูดกันนั้นไม่เป็นความจริง

แต่คือต้องบอกก่อนว่าคุณจะรู้เนี่ยคือ
แปลว่ากรรมการบริหารพักเขาต้องประชุมร่วมกับสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรชุดใหม่กันก่อน

ไม่ได้เป็นคีย์แมนไม่ได้ไปดีลไม่ได้ไปติดต่อว่าจะขอไปซบก้าวไกลใดทั้งสิ้น
ไม่ได้มีการ ขนย้ายสสไปอยู่ข้าม
ได้คณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่แล้วพรรคก็จะประชุม
ร่วมกันระหว่างคณะกรรมการบริหารพรรค กับสสยุ
วันเพื่อกำหนดทิศทางพรรคว่า จะเดินหน้า ไปทางไหนครับผม เพราะฉะนั้นข่าวที่เป็นข่าวอยู่อันนี้ขอยืนยันว่าไม่ไม่ไม่
อีกคนนึงคือนายประมวลพงถาวรพงถาวราเดชนะคะ
ว่าที่สสเขตสามจังหวัดประจวบคิริขันธ์ประชาธิปัตย์
ก็บอกเหมือนกันว่าเรื่องโหวตให้นายพิทาเป็นนายกหรือไม่

เพราะในเมื่อหัวหน้าพักก็ลาออกไปแล้ว
คณะกรรมการบริหารพักเป็นแค่รักษาการ
เพื่อเลือกหัวหน้าพักแล้วก็กรรมการบริหารพักชุดใหม่
คุณอลงกรเองก็ออกมาบอกเหมือนกันนะคะว่าข่าวที่ออกมาว่าประชาธิปัตย์จะไปซบก้าวไกลอะไรเนี่ย
ข่าวลือไม่จริงคนที่ปล่อยข่าวเนี่ยต้องการดิสเครดิตประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์เนี่ยพร้อมจะโหวตให้ทีมพิธาเป็นนายกตามหลักระบบของเสียงข้างมาก
ตามระบบของรัฐสภาซึ่งรักษาไว้ซึ่งหลักการ
แต่เรื่องท่าทีที่ชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวรอประชุมกันก่อน
เพราะว่าสิ่งที่บอกไปเนี่ยเป็นความเห็นส่วนตัวของคุณอลงกร

คือจะว่าไปโหวตเรื่องนายกมันอีกนานนะ

กกตเนี่ยยังไม่ได้ประกาศผลลัพธ์อย่างเป็นทางการด้วยซ้ำสำหรับ

ไปถึงนู่นช่วงกลางเดือนกรกฎา
แล้วคาดกันว่านู่นกลางเดือนสิงหาถึงจะโหวตนายก
เราก็คิดข้ามช็อตกันไปไกล
ทุกผู้ชมครับ ก้าวไกลเนี่ยวันนี้เนี่ย หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่เขา ได้พาลูกพรรคเนี่ยที่ได้สอสอหรือไม่ได้สอสอเนี่ยไปสัมมนา ใช่
คุณพิทาบอกทำงานได้เลยนะ แม้จะเป็นว่าที่สสขอให้ลงพื้นที่ทำงานเลย
มีว่าที่สสเขตยี่สิบแปดของพักก้าวไกล ไอซ์รัชนกศรีนอก นี่

อายุเพิ่งยี่สิบเก้าปีนี่ ฮะเธอบอกเธอทำงานเลยเธอไปเห็นสะพานไม้ของชาวบ้านตรงนี้เนี่ยโอ้โหมันผุมันพัง ก็เลยทำหนังสือเนี่ยขอให้ทางเขตเนี่ยมา ค่ะ อืม
ไม้ให้ชาวบ้านหน่อยค่ะเห็นไหมลำบากเหลือเกินยิ่งเวลาฝนตกเนี่ยโอ้โหมันลื่นยิ่งไปกันใหญ่
มาซ่อมให้เลย ทีนี้คุณวันอยู่บำรุงสสอดีตสสในพื้นที่ของพรรคเพื่อไทยอะ โอ้
ก็จะเรียกว่าเป็นเจ้าของพื้นที่เก่าได้ไหมคะ ใช่ฮะคราวนี้แพ้แพ้ไอซ์รัชนก
นะฮะ เมื่อวานคุณวันเนี่ยเขาไลฟ์กับ เอฟ ซี ของเขา อ่า การลงพื้นที่ไม่ใช่มา พูดให้ฟังนะ
ระหว่างไลฟ์ เนี่ย กลายเป็น ว่า มีคนเข้ามาคอมเมนต์ อ่เพียง แต่ไอ้ที่ลงพื้นที่มา มาทั้งชีวิตเนี่ยเพราะฉะ ค่ะ
โดยเฉพาะไม่รู้ว่าทางฝั่งจะเป็น เอฟ ซี ทางคุณรัชนกหรือเป็นทางด้อมส้ม
หรืออะไรยังไงบอกอุ้ยก็นี่ไงล่ะเห็นไหม
เขาทำเร็วเนี่ย ที่สอบไม่ได้เนี่ยก็คนเก่าไม่ทำอะไรไง
เลยสู้คนของทางฝั่งเขาไม่ได้ คุณ วันเลยบอกโอ้ยอย่างนี้มันก็เกินไปนะพิธาลิ้ม เจริญรัตน์
ค่ะ ลองฟังคุณวันหน่อยนะฮะ
การลงพื้นที่ไม่ใช่มาแค่ช่วงเวลาหาเสียงแล้วบอกลงเยอะนะ
ผมพูดให้ฟังนะ เพียงแต่ไอ้ที่ลงพื้นที่มามาทั้งชีวิตเนี่ย
พอถึงเวลาหาเสียงพอกระแสไหนมาดี ประชาชนหลายท่านดันลืม
ดันลืมไอ้คนที่ทำมาตั้งเป็นสิบปี คุณไม่ชอบ ไม่เชียร์ไม่ว่าแต่
คุณอย่ามาด้อยฆ่าพวกผมเลยพวกผมก็แพ้แล้ว
พวกคุณจะเอาอะไรอีก อ่าคุณวันบอกลงพื้นที่มาเป็นสิบปีเนี่ย
ลืมกันซะแล้วเหรอ จะหาว่าไม่เคยช่วยใครเลยเหรอ นั่นน่ะสิ
นี่นะฮะแล้วก็อธิบายว่าสะพานตรงเนี้ย
ที่ว่าคุณไอซ์รัชนกเนี่ยเขาไป
ขอความร่วมมือจากเขตให้มาซ่อมสะพานข้ามคลองภาษีเจริญ
หลังโรงเรียนประชาบำรุงหลังวัดหลักสามเขตหนองแขมให้ชาวบ้านเนี่ย
จริงผมก็มาซ่อมเมื่อปีก่อนมาซ่อมให้แล้วมันผ่านมาปีนึงมันก็ผูกพัง
จังหวะนี่ว่าที่สอสอเขามาเจอเขาก็เลยไปประสานให้มาซ่อมให้อีก
คนหาว่าผมไม่เคยดูแล อย่างนี้มันไม่ใช่แล้วคุณวันอยู่บำรุงบอกอืม
คนล้มอย่าข้ามกันเลยบางคนนี่มากระทืบซ้ำอีก
แต่ก็พร้อมให้ความร่วมมือคุณไอซ์รัชนกแล้วก็ขอชื่นชมในการทำงานนะ
ตัวเองตอนนี้ก็ถือว่าก็ พร้อมให้ความร่วมมือนะครับ
แต่จะมาว่าแบบไม่ทำอะไรเลยตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคงไม่ใช่
แต่พอซ่อมเป็นสะพานไม้แล้วเนี่ย ผมก็ยังขอร้องในสภานะครับว่า
ให้ขอทำเป็นสะพานปูนให้มันถาวรนะครับ
ทางเขตก็แจ้งข่าวกับผมมาบอกว่า ตั้งงบประมาณขอทำเป็นสะพานปูนแล้วนะครับ
แล้วก็จะสร้างประมาณปีนี้แหละน่าจะเป็นปีนี้นะครับ
เพราะผมพูดไปตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็ ส่วนว่าที่สสคนใหม่
ไอ้สะพานไม้ที่มันพังแล้วผมประสานไปซ่อมเนี่ย มันก็ผ่านไปปีมันก็ชำรุดก็ชื่นชมน้องว่าที่สสคนใหม่นะที่เขาไปไปไปดูแลนะ ส่วนใครจะ
ธรรมสำหรับผมนะครับ ล่าสุดนะครับ
ของคุณวันอยู่บำรุงนะครับท่านผู้ชมครับนี่โพสต์เอาไว้แบบนี้
ความจริงก็มีโพสต์เพิ่มเติมนะครับแต่อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะ
บอกไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเราเองกับใครเลย คนจะรักเลวให้ตายก็รัก
คนจะเกลียดดีให้ตายก็เกลียดไม่ทำใครเดือดร้อนดีมากแล้วชีวิต
ส่วนใครจะมองไงแล้วแต่เลยตามสบาย จากกวีอินดี้ อืม ค่ะ
แล้วก็แชร์โพสต์ของคุณนวรัฐอยู่บำรุงที่เป็นสกเขตหนองแขม
อ่านี่ไง อ่าที่พาเจ้าหน้าที่เนี่ยไปซ่อมแซมสะพานทาสี
แล้วก็บอกว่าคนทำงานลุยงานจริงเนี่ย
ผมเนี่ยใช้เงินเดือนของผมสองหมื่นบาทมาทำพื้นกันลื่นที่สะพานข้ามคลองภาษีเจริญ
หลังโรงเรียนประชาบำรุงหลังวัดหลักสามเขตหนองแขมใกล้เสร็จแล้วครับ
อันนี้ของทางสกนะคุณนวรัตน์นะฮะ ค่ะ
คุณนวรัตน์อยู่บำรุง อ่าวันนี้รู้สึกว่าเพื่อไทยจะพาว่าที่สสห้าร้อยคน
เหมือนไปประชุมงานกันที่ชนบุรี เป็นว่าที่สอสอแล้วก็คนที่สอบไม่ได้ด้วย
ใช่ค่ะก็คือรวมตัวกันไปนั่นแหละ ไม่วายไปทำงานด้วยนะ ครับ เหรอ
คุณรังสิมันโรมเป็นว่าที่สอสอบัญชีรายชื่อ ยังไง
นำทีมเหมือนเป็นอเวนเจอร์มาเลยนี่รู้ไหมไปไหน เขาไปที่เขตสิบอำเภอสัตหีบค่ะ
ทำไมอะ ที่นั่นมันมีปัญหานับคะแนนล่าช้าพี่อุ๋ยเขาก็เลยอยากจะไปคุยกันหน่อยนี่
คุณรังสิมันโรมเนี่ยมาพร้อมกับคุณนิชนันวังคฮาต
ผู้สมัครสอสอชนบุรีเขตสิบนะคะ ใช่ วันนี้วันที่สิบเก้าแล้วนะ
ไปที่หน่วยนับคะแนนบอกเอออยากมาสอบถามหน่อยว่าทำไมการนับคะแนนหน่วยนี้
มันล่าช้าจังเลย ใช่ค่ะเขาบอกว่า ตั้งแต่สิบสี่พฤษภาคมนะ
อันนี้เจ้าหน้าที่เป็นคนชี้แจงนะบอกว่าหมอที่นับคะแนนช้าเนี่ย
เพราะว่าอินเตอร์เน็ตที่หน่วยรวมคะแนนด้านล่างมันช้าทำงานไม่สะดวก
ก็เลยมีการย้ายไปรวมคะแนนบนชั้นสองเพราะตรงนั้นเน็ตมันแรงกว่า อ่า
เพราะเอิ้นมีเจ้าหน้าที่ทำงานแค่คนเดียว ก็เลยช้า
เขาบอกมานะว่าเขาจะย้ายหีบบัตรไปเก็บรักษา
ที่กรกตจังหวัดชนบุรีแทน คุณนิชนันเลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่รู้ไหมว่าตอนนี้เนี่ยมันมีประเด็นอยู่นะ

เพราะมันจะยากต่อการติดตามตรวจสอบดูแล
และประเด็นคือชั้นสองเนี่ย

เจ้าหน้าที่นับคะแนนรวมคะแนนนี่มีคนเดียวเหรอ
เพราะดูจากกล้องแล้วเนี่ย
เห็นมีคนอื่นยืนคอยกำกับอยู่นี่นะ จะพากันเคลื่อนย้าย
จะบอกว่าอำนาจสิทธิ์ขาดของกกตเป็นทางกฎหมายใช่ แต่อย่าลืมว่าที่สัตหีบมันมีประเด็นปัญหาประชาชนชาว
สัตหีบไม่ยอมให้กกตจังหวัดย้ายบัตรหีบเลือกตั้งจากสัตหีบไปเก็บที่จังหวัดนะคะ วันนี้เรามาพูด
คุยแต่เราก็ไม่ได้เจอใครเลยที่เป็นตัวแทนของกกตอำเภอสัตหีบ

เพราะว่าคำตอบบอกเจ้าหน้าที่ทำงานชั้นสองคนเดียว
แต่พอไปดูภาพวงจรปิดมันมีคนอื่นอยู่ด้วยไงแล้วมันจะคนเดียวได้ยังไง
และประเด็นคือวันนี้มีแต่เจ้าหน้าที่อยู่แต่ว่าไม่มีกกตเขตสิบชลบุรีอำเภอสัตหีบ
มาให้คำตอบแม้แต่คนเดียว แล้วก็ไม่เห็นด้วยจริงๆที่จะมีการเคลื่อนย้าย
หีบบัตรไปเก็บรักษาไว้ที่กกตจังหวัดชลบุรี
เพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่บอกยังไม่ได้ประกาศประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ

เพราะฉะนั้นว่าที่สอสอทุกคนเขาก็แหมเขาก็รอลุ้นของเขาอยู่นั่นแหละใช่ไหม